ข่าวแรกนะคะเป็นข่าวของร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซ
คุณผู้ชมนะคะเพิ่งเข้าพิธีมงคลไปสี่วันค่ะ
ถัดมาจากนั้นค่ะ ค่ะยังไงคะ
จูงมือขึ้นโรงขึ้นศาลอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะคะไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ
เป็นคดีเดิมนั่นแหละใช่นะคะเป็นคดีฟ้องหมินประมาทระหว่างคุณอีแม็กซิม
แล้วก็คุณการวิพากรภรรยาของพี่เสกนะคะจากกรณีที่พี่การเคยโพสต์ด่าคุณอีฟนะคะ
ตอนนั้นใช้คำว่าอีเหลือมไงต่างนานาค่ะการไลฟ์ด้วย
ใช่นะคะวันนี้นะคะที่สารอาญารัชดาค่ะมีคำพิพากษาจำคุกพิการห้าปี
ปรับเงินจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะแล้วก็ให้รายงานตัวต่อเจ้าพนักงานคุมประพฤติสามเดือนต่อครั้งค่ะ
ภายในระยะเวลาสองปีค่ะแต่เนื่องจากจำเลยเนี่ยไม่เคยถูกลงโทษจำคุกมาก่อนค่ะ
โทษจำคุกจึงต้องรอลงอาญานะคะแล้วก็มีกำหนดสองปี
สำหรับคดีที่อีฟฟ้องพี่การเนี่ย
ข้อหามินประมาทมีทั้งหมดสี่คดีนะคะคุณผู้ชม
คือตัดสินไปแล้วสองคดีค่ะ
คือตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมค่ะ
ตอนนั้นนะคะพี่การโดนโทษจำคุก ห้า ปี ปรับ สองแสน
โทษจำคุกให้รอลงอาญาค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะตัดสินคดีที่สองค่ะ
ตามที่เรารายงานไปนั่นเองค่ะ
จำคุก ห้า ปี ปรับ สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
โทษจำคุกรอลงอาญาเช่นเดียวกันค่ะ
เท่ากับว่าตอนนี้ยังเหลือสองคดีที่ยังค้างอยู่นั่นเองนะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดของคุณอีฟนะคะ
เธอได้แชร์ข่าวพิการถูกสารตัดสินจำคุกจากไทยรัฐออนไลน์ของเราเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็เขียนข้อความไว้แบบนี้คุณผู้ชม
บอกว่าการให้โอกาสคนทำผิดได้สำนึกผิดอันนี้ถูกต้อง
แต่กับคนที่ทำผิดซ้ำซากไม่เคยรู้ตัวว่าผิด
สมควรได้รับโอกาสนั้นไหมนะคะ

จากนั้นก็ติดแท็กไปถึงทนายความส่วนตัวด้วยคุณผู้ชมนะคะก็อะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของพี่เสกพี่การ
ก็ต้องรอดูนะคะว่าสองคดีที่เหลือเนี่ยจะโดนตัดสินอะไรกันบ้าง
มันเป็นเรื่องเก่าแล้วล่ะแต่ว่าคดีมันยังไม่จบนะคะ